ที่ผับแห่งหนึ่งเขารีวิวกันว่าผับเนี้ยโอ้โหทั้งดีและดัง
มือถือของเขาไป เจอกันอีกรอบคราวนี้มีเรื่องกันแล้ว ค่ะ
กาดของร้านเนี่ยมาแยกแยกไม่พอลากเขาไปกระทืบหน้าร้าน
จนดั้งหักล่าสุดเขาได้วงจรปิดมาครับและนี่คือ
หลักฐานที่เขาขอความเป็นธรรมฮะ
ค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ภาพเหตุการณ์ที่ผับแห่งหนึ่งครับ
จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาและนี่
คือหลักฐานที่ฝรั่งคนหนึ่งเขาร้องขอความเป็นธรรมกับ
สื่อมวลชนครับ เพราะไปแจ้งตำรวจแล้วผ่านไปประมาณ หนึ่ง ค่ะ
สัปดาห์แต่เหมือนคดีจะยังไม่คืบ เป็นชายชาวอเมริกัน
อายุ สามสิบสาม ปีครับเขาบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายจนบาด
เจ็บไปแจ้งตำรวจที่สภ.ฉลอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พร้อมกับหลักฐานล่าสุดที่เขา
ได้มาก็คือภาพวงจรปิดชุดนี้ บันทึกเหตุการณ์เมื่อ
วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาครับถูกทำร้ายร่างกายจน
จมูกหักเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ผับแห่งหนึ่งในตัวเมือง
จากแจ้งความเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วแต่เรื่อง
ยังเงียบไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยครับเขาก็เลยกังวล
ใจเลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนครับ ล่าสุดวัน
นี้ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ ไป เจอ กับ หนุ่ม ชาวอเมริกันคน นี้ Hello, uh, my name is Bryce, and I'm
ครับ เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเนี่ยเดินทางมาเที่ยว
เมืองไทยแล้วก็ไปที่ภูเก็ตในครั้งแรกนะ อายุ สามสิบสาม ปีเพิ่ง
จะได้มาเที่ยวเมืองไทย แล้วเมื่อวันที่ แปด เมษายนครับช่วง
ดึก ต่อเนื่องมาถึงเช้าวันที่เก้าเมษาเขาก็ไปนั่งพักผ่อน
ไปนั่งชิวที่ผับแห่งนี้แหละ เห็นเขารีวิวกันว่าอุ้ยผับ
นี้ดีก็เลยไปแล้วก็นั่งยาวเลยครับจุดที่เขานั่งตรงนั้น
เขามาก่อนเพราะขโมยโทรศัพท์ของเขาไปแล้วเครื่องหนึ่ง มีปัญหา
กันก็เหมือนจะเคลียร์กันจบไปมาเจอกันรอบนี้ทะเลาะกันอีก
ครับพอทะเลาะกันรอบนี้มีการแบบลงไม้ลงมือกันกาดของร้าน
ก็เลยมาจับแยก และสักพักหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่แค่แยก
เขาธรรมดานะพาเขาออกไปออกไปเสร็จปั๊บผลักเขาให้ล้มแล้ว
ก็มีการ์ดหนึ่งคนกระทืบเขาจนจมูกหัก ต้องไปรักษาตัวที่โรง
พยาบาลฉลองครับเขามีหลักฐานยืนยันนะฮะ เป็นใบเสร็จค่า
รักษาพยาบาลแล้วก็ข้อความที่คุณหมอเขาระบุชัดเลยว่ามี
กระดูกหักเนี่ยฮะโดยเฉพาะตรงจมูกเนี่ยวงกรอบแดงเอาไว้ตรง
จุดนั้นเดี๋ยวลองดูข้อความชัดๆใหญ่ๆเนี่ยฮะ กระดูกจมูกหัก
ตรงจุดนี้ โอ้โหเสียเงินไปต้องเท่าไหร่เนี่ยหลังจากนั้นเอา ค่ะ
หลักฐานที่มีไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ฉลองเบอร์ติดต่อก็ให้
ไปทั้งเบอร์ของเขาแล้วก็ครอบครัวชาวไทย เขามีเพื่อนอยู่
ที่นี่ด้วยที่รู้จักกันแต่ไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยทุก
อย่างคือเงียบมากเขาเลยร้องขอความเป็นธรรมครับอยากให้นัก
กระตุ้นตำรวจเพิ่มเติมได้อีกทางหนึ่ง
เขาบอกแบบนี้ฮะ They took my phone number as well as my Thai family's phone number and said that they would contact us uh, the following day. However, nobody ever contacted.
The person responsible for uh, kicking me while I'm on the ground and punching me. ผู้เสียหายบอกด้วยนะครับว่าพอออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ทางครอบครัวเพื่อนชาวไทยแล้วก็ตัวเขาเอง
ขอภาพวงจรปิดชุดนี้มาได้
แล้วก็มอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อใช้เป็นหลักฐาน

เขาบอกนะครับแม้นี่จะเป็นครั้งแรกที่เขามาเมืองไทย

แต่จริงแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างที่เขาประทับใจ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เขาโดนกาดทำร้ายร่างกาย
เขาย้ำว่าขอให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย

จริงในอนาคตอยากมาเที่ยวเมืองไทยอีกนะ

ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีความความคืบหน้าคำชี้แจง
จากทางตำรวจสภ.ฉลอง และก็ฝั่งคู่กรณี